คุณผู้ชมค่ะเมื่อวานเล่าข่าวรถคันหนึ่งที่มากันพ่อแม่ลูก
แล้วอยู่เลนขวากำลังจะรอเลี้ยวใช่ไหม
ปรากฏว่ามีรถฟอร์ดคันนึงมาแล้วเหมือนกับเขาจะไม่พอใจ
เบียดทั้งเปิดกระจกแล้วก็ชูนิ้วกลาง
คุณเชื่อไหมเมื่อวานนี้ค่ะทางคนที่เขาอยู่ในรถคันนี้นะ
เขาดูข่าวเที่ยงไทยรัฐของเราอยู่ติดต่อมาเลย
เพราะว่าเขาอยากเล่าเหตุการณ์ให้ฟังว่า
สิ่งที่เขาเจอฟอร์ดคันนี้มันทำทำกับเขาเนี่ยคืออะไรเจออะไรบ้าง
นี่คลิปนี้ในเพจเฮียขับรถเอามาโพสต์ไว้
ซึ่งรถคันที่ถ่ายเหตุการณ์เนี่ยตอนแรกเขาอยู่เลนขวาไง
ขับมาพ่อแม่ลูกลูกสาวนั่งอยู่ในรถด้วย
ปรากฏว่าฟอร์ดมาทำพฤติกรรมไม่น่ารักเลย

คือกดกระจกลงมานะแล้วชูนิ้วกลางให้อะ
เหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นเนี่ยค่ะคุณผู้ชมเราก็อยากรู้ไงว่ามันเกิดอะไร
ล่าสุดเจ้าของคลิปชี้แจงมาค่ะ

ต้องค่ะบอกว่าวันนั้นขับรถออกจากบ้านพ่อที่พระราม๒
แล้วก็เปิดไฟให้สัญญาณจะจอดชิดขวาจะยูเทิร์นจะกลับรถไงคะ
แต่ฝั่งคู่กรณีน่ะกระบะฟอร์ดเนี่ยนะบีบแตร่ใส่
แล้วขับตามหาเรื่องแบบในคลิปเลย
ฝั่งนี้เขาก็บอกว่าเขาก็เลยไปแจ้งความกับทางสอนอบางมดเอาไว้ก่อน
ตำรวจเนี่ยเรียกคู่กรณีมาสอบนะคะแล้วคู่กรณีก็ชี้แจง
เขาอ้างว่าไงรู้ไหมเขาหาว่ารถคันที่มา
พ่อแม่ลูกขับรถปาดหน้าจะกลับรถแล้วก็ไม่พอใจ
แต่จริงแล้วฝั่งพ่อแม่ลูกนี้เขาบอกว่า
ฝั่งพวกเราเปิดไฟให้สัญญาณแล้วนะ
ตำรวจเขาก็เลยเปรียบเทียบปรับคู่กรณีก็คือฝั่งกระบะฟอร์ดฐานทำให้ผู้อื่นตกใจกลัวแล้วก็มีการปรับทัศนคติเรื่องการใช้รถใช้ถนนร่วมกัน